เมื่อวานนี้ที่บอกว่าหลายภาคการเมืองตระเวนลงพื้นที่
ปราศัยในหลายที่นะคะประชาธิปัตย์ลงใต้ใช่ไหมคะ
เพื่อไทยขึ้นเหนือรวมไทยสร้างชาติเนี่ยไปบ้านย่าโมใช่ไหม
บ้านเกิดของนายกนะคะที่โคราชแต่ปรากฏว่าโอ้โห
ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่สมคำเคลมของเขาจริงๆอะค่ะ
เพราะมันมีช็อตช็อตนึงนะคะของนายตระดงสุวรรณคีรี
ที่ต้องบอกว่าช็อตฟิลชนิดที่ว่าสะดุ้งทั้งงานเลยค่ะ
แต่ผมมาช่วยบิ๊กตู่เพราะเห็นว่าเขาเป็นคนดี ผมดูแล้ว
หัวหน้าพรรคทั้งหลายเนี่ยไม่มีใครดีเหนือกว่าบิ๊กตู่หรอก
ถ้าเราอยากได้รัฐบาลที่ดีตามที่รอเก้าทรงประสงค์นั้น
ให้เลือกพรรคไทยรักไทยของเอ้ยไม่ใช่
รวมไทยสร้างชาติไอ้ไทยรักไทยนั้นมันไปนานแล้ว
แล้วก็ยังต่อมาจนปัจจุบันเนี่ย ไม่เจริญแล้วคนโกงชาติ
ไม่มีวันเจริญเชื่อ ก็ยังกลับลำทันแต่ว่าจังหวะช็อต
แรกคือสตันไปแล้ว ถ้าอยากได้รัฐบาลที่ดี อยากได้คนดี

ซึ่งนี่คือเวทีของรวม ไทยสร้างชาตินะ ถ้าเรา อยากได้รัฐ
เวทีใหญ่สุดของรวมไทยสร้างชาติ

พูดชื่อพักผิดไปพูดไทยรักไทยที่ถูกยุบไปเมื่อ อดีตการนะคะ
นายไตรรงสุวรรณคีรีประธานที่ปรึกษาพักรวมไทยสร้างชาตินะคะ
ที่ใครเขาก็บอกว่านี่มันดาวสภารุ่นเก่านี่นะ
แม่แต่ตอนนั้นลุงตู่ไม่ได้อยู่บนเวทีนะ
งั้นอาจจะมีสะดุ้งแบบสะดุ้งสะเทือนร้อนหนาวเหมือนกัน
แต่แน่นอนพูดมาขนาดนี้รับลูกทันทีเลยค่ะ
เพื่อไทยทางเหนือเสียงจากโคราชไปถึงเหนือเลยนะ
เพื่อไทยนะคะช่วงค่ำออกมาเปิดเวทีปราศัยใหญ่ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหม
นายนัทธวุฒิใส่เกลือค่ะบอกอ้าวนี่มันความในใจของดรไตรรงค์นี่นะ
ที่บอกว่าขอให้เลือกคนดีให้เลือกพักไทยรักไทยเนี่ย
เอ้าฝากทุกคนทำตามความตั้งใจของดรไตรรงค์ด้วยก็แล้วกัน

ส่วนคุณอุ้งอิ๊งค่ะยังคงเดินสายปราศัยอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ก็มีคุณโอ๊คคุณพานทองแท้เนี่ยประกบทุกฝีก้าว
ขึ้นเวทีปุ๊บร้องเพลงสาวเชียงใหม่อ้อนขอคะแนนเสียงปั๊บเลยนะคะ
ค่ะ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
นตาใดก็จะลาคอ
แล้ว สวัสดีเจ้า
อยู่ๆท่านไปหาเสียงให้ไทยรักไทยแล้วผมจะหาเสียงให้พรรคไหนนะครับทีเนี้ย ไอ้นั่นนะของผม ท่านเนี่ยเชียร์ประยุทธ์ก็ว่าไป แต่พี่น้องที่เคารพครับบางที
มันเป็นเรื่องในใจท่านเหมือนกันนะ
ดังนั้นพี่น้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อท่านยังไงก็ไม่รู้ แต่สำหรับเรื่องนั้นขอให้เชื่อดรไตรรงค์เลือกไทยรักไทยยาวๆ ต่อครับคุณผู้ชมครับไป

ปราศัยปักหลักกันที่สุพรรณบุรีแน่นอน
ครับพื้นที่นี้พรรคชาติไทยพัฒนาเขาก็ลงหมุดปักฐานกันแล้วนะครับลูก
ท็อปครับคุณวราวุศิลปะอาชาครับพร้อมกับแกนนำพัก
เปิดเวทีปลาใสที่หน้า
ที่ว่าการอำเภอหนองย่าไซวันนี้ขยับ

ช้างดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ ท่านจะเลือกใคร
เป็นนายกบิ๊กตู่ เอาไหม ไม่เอา ผมไม่ได้สอนนะ บิ๊กป้อม ไม่เอา บิ๊กหนู ไม่เอา
อันเนี้ยสำคัญ อุ้งอิง อุ้งอิง อุ้งอิง จะเอา
เนี่ยฮะจะเอาวราวุธชาวบ้านตอบ อืม
ที่ด่านช้างนะครับปรากฏว่าระหว่างนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันฮะ
โรนถ่ายภาพกำลังเก็บภาพบรรยากาศ
ตกใส่เฉียดศีรษะคุณหญิงแจ่มใสศิลปะอาชาครับ
คุณแม่ของคุณวราวุฒิฮะให้กำลังใจอยู่หน้าเวที
ทุกคนก็ตกใจคุณกัญจนานั่งข้างก็ตกใจ
ภรรยาของคุณวราวุฒิก็ตกใจครับ
คุณวราวุฒิเองหันมามองด้วยความตกใจตอนแรกนึกว่าคุณแม่เป็นลม
คุณหญิงแจ่มใสเจ็บที่แก้มขมับหน้าผากห้าแผลครับ

หลังจากนั้นคุณหญิงแจ่มใสนั่งฟังปราศัยต่อจนจบฮะ
เจ้าตัวบอกด้วยเสียเลือดแล้วทีนี้แหละจะมีแต่ความโชคดีเหมือนกับแก้เคล็ดอะ
คุณหญิงแจ่มใสก็ยังแข็งแรงปลอดภัยแล้วครับ
อีกหนึ่งพักค่ะชาติพัฒนากล้าเมื่อวานนี้
พลเอกประยุจันโอชานำพักรวมไทยสร้างชาติประกาศ

วันนี้คุณสุวัสดิลิปตะพันลบประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนากล้า
พร้อมด้วยนายเทวัลลิปตะพันลบเลขาธิการพัก
ขนเอาว่าที่ผู้สมัครสอสอโคราช
สักการะอนุสวรีเท้าสุรนารีทันทีเลยนะคะ

จะเร่งเปิดนโยบาย เจ็ด มีนาคมนี้แน่นอน
ไม่หวั่นไหวอะไรทั้งนั้นที่ใครๆก็อยากจะมายึดครองพื้นที่โคราชตรงนี้
เพราะสุดท้ายแล้วคนตัดสินคือประชาชนค่ะ